พูดถึงชุดไทยช่วงนี้กระแสอเจ้ากลับมาฟีเวอร์อีกแล้ว
หลังจากที่ละครเรื่องพรมลิขิตออนแอร์ใช่ไหมล่ะ

วันนี้ดิฉันจะพาอเจ้าทั้งหลายรวมไปถึงอเจ้าทั้งสองคน
ไปเที่ยวตลาดแต่ไม่ใช่ตลาดธรรมดานะคุณผู้ชมนะ
เป็นตลาดอโยธยา

พร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วตามอเจ้าดุดดิวไปดูกันเลยค่ะ
หอมไหมจ้ากระเทียมไหมจ้าพริกก็มีจ้าไข่ก็มีจ้าปิ่นโตก็มีอุ๊ย

สวัสดีอเจ้าทั้ง สาม คนที่อยู่ในสตูดิโอ
รวมถึงอเจ้าที่รับชมอยู่ทางหน้าจอบันเทิงไทยรัฐด้วย
คอสตูมมาขนาดนี้ขอกินหน้านิดนึง

พุตานพุจิพุใจพุซ้อนไหมคุณผู้ชม
วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดพรมลิขิตนะคะ
กับการสวมจริตเป็นอเจ้าหลายคนก็สามารถสวมจริตแบบนี้ได้

มีวัดสำคัญสำคัญรวมถึงของกิน
และของที่ใช้ในการถ่ายทำ
เขายกมาไว้ที่นี่หมดเลยคุณผู้ชม

เราไปสำรวจตลาดกันเลยจ้า
ถัดจากเรือนแม่พุตานไปเพียงไม่กี่ก้าว
เราก็เจอเครื่องออกกำลังกายของแม่นาย

ก็ยกมาให้เหล่าอเจ้าได้อัพแอนดาวกันที่นี่
วัดพุทธไทยสวรรค์เรือนของพี่หมื่น

พระเจ้าท้ายสระทรงโปรดเป็นอย่างมาก

นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวนักแสดงตามคาแรคเตอร์

ก็คือเด่นคุณกับบทเจ้าฟ้าพร
สง่าสะกดใจแฟนละครค่ะ
ขออนุญาตนะพูดพูดตลกไม่ได้นะ

ทุกวันครับทุกวันครับ

อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีตอนที่รับบทท่านอยู่

และพระองค์ท่านที่เราจะรับบทไปก็จะ

เรียกได้ว่าไม่สะอาดเหมือนผ้าขาว

หนุ่มเด่นคุณเนี่ยเขารับบทเจ้าฟ้าพร
แล้วก็ท้ายการให้สัมภาษณ์เป็นยังไง
มีแฟนคลับตัวน้อยของหนุ่มเด่นคุณ
ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายของเด่นคุณ

เลือดออกหนุ่มเด่นคุณบอกว่าตอนนี้

มากแล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ย
ให้สัมภาษณ์อาจจะดูคลิปลุกอาจจะไม่ค่อยเล่นกับนักข่าว

ใช่แต่ว่าที่คลิปลุคแบบนี้เพราะว่าเขาสวมบทเป็นเจ้าฟ้าพร
อาจจะต้องดูสุขุมนุ่มลึกสักนิดหนึ่ง
พูดเล่นไม่ได้เกรงใจชุดใส่มาซะเต็ม

ใช่สุดยอดเลยนะคุณผู้ชมนะ